ส่วนเรื่องของการสอบสวนการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ข้อมูลที่เราได้มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ส่วนหนึ่งก็เกิดจากแรงงานต่างด้าว
ทะลักเข้ามาในประเทศไทยแบบผิดกฎหมาย

แต่ก็ยังมีไปเจออีกค่ะ

นี่คือภาพของทหารกองร้อยทหารพรานาวิกโยธิน
ที่ห้าสี่เจ็ดบ้านเนินดินแดง

คือลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา

ก็คือแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชามากันสิบสี่คนค่ะ

เดินลัดเลาะมาตามสวนลำไย

ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขต้องตรวจคัดกรองก่อนเลยนะคะ

เขาบอกว่าพากันเดินทางมาจากจังหวัดพระตะบอง
จังหวัดประเทศกัมพูชา

มายังจุดนัดพบกับนายหน้าชาวไทย
ที่จะลักลอบพาเข้าไปทำงานตามจังหวัดต่าง

ไม่ว่าจะเป็นจันทบุรีระยองและชนบุรี

ให้กับในหน้าคนละ ห้าพัน บาท
โอ้โหคูณไปสิคะสิบสี่แล้วมากันสิบ
คนห้าพันในหน้าคนนี้ได้เท่าไหร่
เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยประสานไปยังฝ่ายกัมพูชาค่ะ
เพื่อผลักดันตัวผู้ลักลอบเข้าเมืองทั้งหมด

จันทบุรีเจอเชียงใหม่เจอไหม

โดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบ
ร่วมกับฝ่ายปกครองตำรวจสพอมก๋อย
สกัดจับรถกระบะหกคันบนถนนสายอมก๋อยฮอดค่ะ

พบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาหลบซ่อนตัว
อยู่ทั้งในรถกระบะและท้ายรถกระบะ
ใช้ผ้าคลุมปิดบังอำพราง แปดสิบเอ็ด คนค่ะ

และพบวิทยุสื่อสารเปิดช่องสัญญาณของทางราชการ
ดักฟังการทำงานของเจ้าหน้าที่ไว้ตั้งสองเครื่อง

พบว่าแรงงานต่างด้าวจะต้องจ่ายเงินให้กับ
ขบวนการค้ามนุษย์ถึงคนละ หกถึงเจ็ดหมื่น บาทนะคะ
เพื่อที่จะลักลอบไปทำงานที่กรุงเทพ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำแรงงานต่างด้าวทั้งหมดตรวจหาโควิดนะคะ

ส่วนคนขับรถชาวไทยอีกหกคนถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันช่วยเหลือ
นำพาต่างด้าวลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมาย
สุมลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคนะคะ
และสอบสวนขยายผลนำไปสู่การกวาดล้าง ผู้ร่วมกระบวนการทั้งหมดต่อไปเอาใจจริงๆหน่อยนะผู้ร่วมกระบวนการทั้งหลายเนี่ยบรรดาในหน้าทั้งหลายเนี่ยจัด